อีกหนึ่งประเด็นใหญ่ที่สังคมจับตามองกับเรื่องความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
ระหว่างพอกับนักเรียนมสองตอนนี้ก็ยังคงไม่จบนะฮะ
ใช่ค่ะคือตอนนี้ตัวน้องเนี่ยก็ยังไม่มีใครที่จะเห็นตัว

แต่แม่ก็ยืนยันว่าน้องอยู่ที่บ้านที่สกลนคร
ส่วนผอก็ยังไม่มาปรากฏตัวเหมือนกันค่ะ
เรื่องนี้นะคะตำรวจก็ให้ชุดสืบไปเร่งตามล่าผอคนนี้
แล้วก็มีการให้ตั้งคณะกรรมการสอบนะคะ
เบื้องต้นเตรียมแจ้งข้อหาภาคผู้เยาว์ค่ะ
โดยพันธุ์ตำรวจโทคารมบุญสด
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่
ก็มีการเรียกประชุมคณะพนักงานสอบสวนนะคะ
นำโดยพันตำรวจโทสุกรีปลั่งการ รองผู้กำกับการฝ่ายสอบสวนเป็นหัวหน้าทีมค่ะ
หลังจากที่ได้รับคำสั่งด่วนจากทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
ให้เร่งรัดในการสอบสวนเอาผิดกับผอวัย ห้าสิบเอ็ด ปี
ในคดีอาญานะคะเพราะว่ามีพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับนักเรียนหญิงวัยสิบสี่ปี
น้องเรียนอยู่ชั้นมสองแล้วสิ่งที่บอกว่าเป็นพฤติกรรมชู้สาวเนี่ยคือมีไลน์หลุดออกมา
เห็นข้อความที่พูดคุยกันเรียกทั้งที่รักเรียกทั้งเมียนะคะ
ซึ่งผู้บังคับบัญชาให้รายงานผลภายใน สาม วัน
วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะคุณผู้ชม
เบื้องต้นจากพยานหลักฐานต่างๆรวมถึงพยานบุคคลที่เรียกมาสอบปากคำเนี่ย
ก็พบว่ามีหลักฐานชัดเจนค่ะว่าผอ.คนนี้มีความผิดเข้าข่ายคดีอาญา
แล้วจะมีการประสานเชิญตัวผู้ปกครองของน้องมสองมาแจ้งความร้องทุกข์
แต่ถ้าหากไม่ยินยอมแจ้งความเนี่ยตำรวจสามารถดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษเองได้นะคะ
ซึ่งก็จะดำเนินคดีฐานความผิดข้อหาพรากผู้เยาว์
เพื่ออนาจารย์เด็กหญิงที่อายุไม่เกิน สิบห้า ปีค่ะ
ตอนนี้ตัวผอ.ยังไม่เดินทางมารายงานตัวต่อสำนักงานเขต
พื้นที่การศึกษานครราชศรีมาเขตหก
หลังจากที่ถูกต้นสังกัดสั่งย้ายด่วนไปช่วยราชการที่สำนักงานเขต
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
แต่ก็ได้โทรศัพท์ไปแจ้งนะคะว่าป่วยเป็นวรรณโรค
ต้องเดินทางไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลที่ชัยภูมิ
ซึ่งทางตำรวจก็เตรียมวางแผนที่จะส่งชุดสืบเนี่ย
ไปตามตัวมาเพื่อดำเนินคดี ส่วนน้องมสองก็ไม่ได้มาเรียนเหมือนกันนะคะ ครับ
เรื่องนี้ก็สะเทือนวงการการศึกษาพอสมควรนะ
เพราะว่าอายุต่างกันมากครับมสองกับผู้อำนวยการ